คุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันแห่งการลุ้นจริง ๆ นะครับ

เมื่อเช้านี้ครับรายการตลอดข่าวได้ผู้โชคดีรับทองล้านที่สองแล้วครับ

คือคุณสมพรเซ็มมุกดาจากจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้โชคดีคนนี้บอกเลยนะครับ
แล้ววันนี้ครับทางทีมงานคาราบาลได้ยกขบวนไปแสดงความยินดีกันถึงบ้าน

ดูบรรยากาศสุดชื่นมื้นกันหน่อยครับ
แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้รางวัลเป็นทองหนึ่งล้านบาทครับ
หวังไว้ว่าจะได้ครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นตัวผมเองที่ได้ทองหนึ่งล้านบาทครับ
ผมดื่มทุกวันก็ส่งทยอยส่งทุกวันครับผม
อย่างแรกก็คือผมก็ต้องใช้หนี้ให้ครอบครัวก่อนครับผม
อันดับที่สองก็คืออาจจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนก่อนครับ
แล้วก็อาจจะทำธุรกิจเล็กสักธุรกิจหนึ่ง
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ
คาราบาลแดงเขาแจกจริงๆครับผม
นี่ค่ะส่งจริงก็แจกจริงแล้วก็ได้เงินล้านจริงด้วย
คาราบาลแดงจะแจกล้านต่อไปในห้าสิงหาคมนะคะ
เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเศรษฐีแบบนี้รอไม่ได้แล้วนะคะ

ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเศรษฐีได้ทุกคนเลย
ของรางวัลกันอีกหน่อยเผื่อไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
คาราบาลแดงเขาแจกอะไรบ้างนั้นนี่
ขนมาให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
ของรางวัลนะคะเครื่องดื่มคาราบาลแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะคะ
อยากได้ทองอยากได้มอเตอร์ไซค์ต้องทำยังไง
ง่ายค่ะเขียนบีบแล้วก็ส่ง

ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ

พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
ไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะบีบให้แน่นเลย
หลังจากนั้นส่งไปที่ตู้ปนสองบางประกง

หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
และร้านค้าที่ร่วมรายการ แนะนำว่าส่ง ซี เจ มอ ง่าย
หย่อนลงกล่องได้เลย ย้ำนะครับว่าอย่าช้าครับ
แจกกันทุกวันติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันครับ
ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคา สิบ บาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับ กูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชันนะครับ
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
อย่าลืมนะคะคาราบาลแดงสิบบาท
คุ้มกว่าแล้วยังได้ลุ้นมากกว่าด้วย
เขียนบีบแล้วส่งฝากันเข้ามาเยอะ
พร้อมลุ้นเป็นเศรษฐีได้รับของรางวัลจากคาราบาวแดงกันนะคะ รีบ